สวัสดีค่ะข่าวกีฬาช่วงเที่ยงกับพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุ่งโรจน์นะคะ
วันพรุ่งนี้แล้วค่ะการแข่งขันฟุตบอลสี่เศร้าชัยนาคครับสองพันสิบเก้าก็จะเปิดฉากนะคะ
และณตอนนี้สี่ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันก็เดินทางไปถึงที่สาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยเฉพาะทีมชาติไทยค่ะที่เดินทางไปถึงแล้วแล้วก็มีโปรแกรมลงฝึกซ้อมแล้วด้วยค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยค่ะหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็นำนักเตะทีมชาติไทยออกมาอบอุ่นร่างกายนะคะ
ที่จะมีโปรแกรมลงฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการ
ที่กว่างซีสปอร์ตเซ็นเตอร์นะคะช่วงหัวค่ำวันนี้
เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
ซึ่งไทยก็มีโปรแกรมที่จะเจอกับจีน
เจ้าภาพในศึกชัยหน้าครับวันพรุ่งนี้
ขณะที่อีกหนึ่งทีมค่ะอูรุกวัย
นะคะที่ได้ผู้เล่นที่ค้าแข้งในหลีกยุโรป
เดินทางมาสมทบที่จีนครบแล้วนะคะ
ก็นำมาโดยดีโกโกดินแล้วก็โฮเซคิมิเนส
กองหลังจากทีมแอเลติโกมาดริด

เดโกลักเซานะคะ
มาเตอัสเวซิโนกองกลางจากอินเตอร์มิลาน
โรดิโกเบนตันคูแล้วก็มาตินคาเซเรส

ก็เดินทางมาถึงเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งอุรุกวัยก็เริ่มฝึกซ้อมทันทีค่ะ
ด้วยการเล่นเวทเทรนนิ่งภายในโรงแรมค่ะ

ก็เดินทางไปถึงที่เมืองหนานหนิงแล้วเช่นเดียวกันนะคะ
ก็มีแฟนบอลแล้วก็สื่อมวลชนค่ะ
มารอต้อนรับที่สนามบินอย่างอบอุ่นนะคะ
โดยในรายของเอ็กตอร์คูเปนะคะ

มีแฟนบอลจีนค่ะที่สวมเสื้อวอร์มของอินเตอร์มิลานมาขอถ่ายรูป
ซึ่งคูเปก็เคยคุมทีมอินเตอร์นะคะ

อย่างคริสเตียนวิทเอรี่อาเดรโน
อาวาโรเรโคบานะคะฮาเวซาเนติ

กุนซือทีมชาติจีนคนปัจจุบันด้วยค่ะ
โดยอุสเบกิสถานก็เริ่มซ้อมครั้งแรกไปแล้ว

ก่อนที่จะมีคิวเจอกับอุรุกวัยในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะ
โปรแกรมการแข่งขันและการถ่ายทอดสด

สำหรับโปรแกรมฟุตบอลชัยหน้าครับ สองพันสิบเก้า นะคะ
เกมแรกวันพรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ
ทีมชาติไทยเจอกับจีนเจ้าภาพนะคะ
ซึ่งสัญญาณถ่ายทอดสดจะเข้าเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
ส่วนวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนะคะ

แข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
แต่ถ้าชิงที่สามค่ะแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที
นอกจากถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ